คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นครับในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
เป็นการปล้นรถขนเงินนะครับก่อนอันนี้เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ แล้วก็ชิงเงินจากรถขนเงินของบริษัทแซมโก้ไปนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมา
คนครับกำลังนำถุงบรรจุเงินจำนวนเกือบเก้าล้านบาทไปที่รถ
คนร้ายเป็นชายไทยรูปร่างผอมสูงแต่งกายมิดชิดสวมหมวกนิรภัยและมีผ้าคาดปาก
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดนะครับ
ก่อนจะชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดพร้อมกับตรงเข้าไปคว้าถุงใส่เงิน
และยิงใส่ท้ายรถอีกหนึ่งนัดเพื่อเบิกทางครับ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีขึ้นถนนสุขุมวิทย้อนสอนไปทางเทพประสิทธิ์นะครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิด
ทางเข้าและออกนั้นพบว่าถูกคนร้ายตัดขาดเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
ส่วนกล้องด้านหน้าไม่สามารถจับภาพคนร้ายได้นะครับ
ก็จะได้เพียงแค่ภาพจากกล้องภายในห้างส่องออกไปเท่านั้น
แต่เห็นคนร้ายไม่ชัดเจนขณะที่ยิงปืน
และพนักงานทิ้งถุงเงินวิ่งหนีจนคนร้ายเนี่ยคว้าถุงเงินขี่รถหลบหนีไปครับ ล่าสุดนี้พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีสั่งการให้
ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงนั้นไล่ล่าตัวคนร้ายแล้วแต่ยังคงไร้วี่แววนะครับ